มาดูเหตุยิงกันอุกอาจ

ก็คือหน้าผาเขาชีจันทร์ที่ชนบุรี
ใช่ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังที่สัตหีบเลยนะ

และเกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้ในช่วงเย็น

สะกดรอยตามฆ่าโหดรัวยิงคู่รักโจสองศพ
เพราะว่าผู้ที่เสียชีวิตเป็นชายหญิง
อายุแค่ยี่สิบปีเท่านั้นเองนะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ภายในลานจอดรถฝั่งตรงข้าม
พระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์
หมู่หกตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ตำรวจสพนาจอมเทียนรับแจ้งเหตุ

เพราะว่าเมื่อวานรับแจ้งเหตุในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบ นาที
โดยจุดเกิดเหตุอยู่ข้างรถโตโยต้าสีขาวฝั่งซ้ายครับ
พบร่างของนายอนันตชัยจริตรำอายุ ยี่สิบ ปี
ถูกยิงเข้าที่ข้อมือซ้ายขมับด้านซ้าย
เอวข้างขวารวมสามนัดเสียชีวิต
ใกล้กันก็พบร่างของนางสาวปวีนานาเมืองรักอายุ สิบแปด ปี

ท้ายทอยขวาขมับซ้ายและใต้บราวนมซ้าย
รวมสี่นัด ทั้ง ทั้งคู่เนี่ยเสียชีวิตคาที่นะครับ
แล้วก็ตำรวจได้ตรวจสอบพบปลอกกระสุนปืน
ขนาดเก้ามมกระจัดกระจายตกอยู่จำนวนแปดปลอกครับ
สอบสวนนายนพดลบุญเสมอพนักงานขับรถ
ของบริษัทรถเช่าแห่งหนึ่งในเมืองพัทยา
ให้การนะครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวนายนพดลเนี่ย
ขับรถเช่าแล้วก็รับกลุ่มผู้ตายที่โรงแรม
เพื่อมาท่องเที่ยวที่หน้าผาเขาชีจันทร์
โดยมีผู้ตายสองคนและเพื่อนผู้ตายอีกสองคน
นั่งมาบนรถรวมทั้งสิ้นสี่คน
แล้วก็ถ้ารวมคนขับด้วยก็เป็นห้าคนนะครับ
โดยผู้ตายสองคนมาพร้อมกับนายวราเทพ

แล้วก็นายสายันศรีศุกร์อายุสี่สิบสามปี

สลักหน้าผาเขาชีจันทร์

ก่อนที่ผู้ตายสองคนจะเดินกลับมาที่รถ
ส่วนเพื่อนอีกสองคนก็คือนายวราเทพและนายสายัน
เดินไปซื้อของกินอยู่แถวนั้นเลยยังมาไม่ถึงรถ
ตอนนั้นตัวคนขับรถเช่าบอกว่านั่งรออยู่ในรถนะครับ
ขณะที่ผู้ตายหรือว่าลูกค้าทั้งสองคนเนี่ย
กำลังจะขึ้นรถปรากฏว่าได้ยินเสียงปืน

ตัวเขาเองหลบอยู่ในรถด้วยความตกใจ
และหลังเสียงปืนสงบลงไปดู
พบว่าลูกค้าสองคนเสียชีวิต
โดยถูกยิงตายอยู่ข้างรถนี่แหละครับ
สังเกตเลยว่ามีรถตามมา หรือว่า

อาชีพทำรถเช่าอย่างเดียวหรือทำอะไรด้วย

แล้วตอนที่เขามาเช่ามีใครมาแบบหน้าแปลกๆมา ไม่ครับตอนเขาเช่า

ก็โทรตามผมว่ามีลูกค้าจะไปเที่ยวสวนนงนุษย์นะ

เดี๋ยวก่อนเอาวินาทีตอนที่ได้ยินเสียงนัดแรกเนี่ย
เสียงนัดแรกเลยนะ อยู่รถเนี่ยคุณทำไง ตกใจครับ
ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ หันไปมองไหมหรือว่าก้มอย่างเดียว
ก้มอย่างเงี้ยครับปั้งปั้งปั้งปั้งปั้ง โทรศัพท์อยู่ตรงไหนตอนนั้น
โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าครับ ไม่ได้เอามาตรงมาถ่ายหรืออะไรเลยใช่ไหม
เลยครับ ก็คือเตรียมตัวจะขับรถแล้วก็คือเขาจะมา ไม่ถ่ายเลย

จะขับออกไป มาตั้งแต่ตอนตอนเช้ากี่โมงเช้าวันนี้

ขณะที่เพื่อนของผู้ตายก็คือนายวราเทพมาสูงเนิน

เพราะว่าตอนนั้นตัดสินใจไปซื้อของกันก่อน

เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายทั้งคู่ได้โทรศัพท์มาชักชวน

เพื่อจัดงานวันเกิดของฝ่ายหญิง
โดยนัดเจอกันที่กรุงเทพเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมา
ก่อนจะเดินทางมาท่องเที่ยวที่พัทยา
เมื่อวานนี้ก็มาเที่ยวในพื้นที่ของสัตหีบนี่แหละครับ
โดยผู้ตายทั้งสองคนเป็นชาวกาลสิน
แล้วก็คบหาเป็นแฟนกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม
ต่อมาฝ่ายหญิงก็ไปทำงานสถานบันเทิงในจังหวัดภูเก็ต
ก่อนย้ายมาทำงานที่จังหวัดนครปฐม

ว่ามีปัญหาขัดแย้งกับใครมาบ้างนะครับ
นายวราเทพเล่าให้ฟังในช่วงเกิดเหตุ
บอกว่าผู้ตายทั้งคู่หลังจากเดินเที่ยวชม
ผาเขาชีจันทร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ขอตัวมาขึ้นรถเช่าก่อน
โดยที่ตัวนายวราเทพเองและเพื่อนอีกคนคือนายสายัน
บอกว่าเดี๋ยวพวกเราจะไปซื้อของกินก่อนนะ

และปรากฏว่าพวกเขาก็ได้ยินเสียงปืน
รีบวิ่งมาดูพบว่าทั้งคู่ถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
ไม่รู้ถึงสาเหตุอะไรกันแน่
ว่าทำไมเพื่อนเขาถึงถูกยิงนะครับ

ทราบว่าคนร้ายขับรถเก๋งสีขาวไม่ทราบทะเบียน

ก่อนที่คนนั่งข้างคนขับซึ่งเป็นคนร้ายเนี่ย
จะเปิดกระจกแล้วกระหน่ำยิง
แล้วก็ขับรถหลบหนีไปโดยไม่ทราบทิศทางที่หลบหนีครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำร่างผู้เสียชีวิตส่งผ่า

และตำรวจตั้งประเด็นในเรื่องของชู้สาว

ทำงานเป็นพนักงานต้อนรับลูกค้าตามสถานบันเทิง

ส่วนฝ่ายชายเป็นพนักงานเสิร์ฟตามสถานบันเทิงเช่นเดียวกันนะครับ
โดยก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงไปทำงานที่ภูเก็ต
จะย้ายมาที่นครปฐมจนช่วงวันหยุดยาวสี่วัน
ฝ่ายหญิงได้มาจัดงานวันเกิดที่พัทยา

ก่อนจะมาถูกดักยิงเสียชีวิต
ซึ่งตอนนี้ตำรวจบอกว่าจะเร่งสืบสวนคลี่คลาย
ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
คาดว่าคนร้ายสะกดรอยตามผู้ตายมา
แล้วก็มาก่อเหตุที่หน้าผาเขาชีจันทร์แห่งนี้นะครับ